ร้อนแบบนี้ลองขายอันนี้ดูไหมคะรับรอง

อากาศร้อนแบบนี้นี่น้ำแข็งเป็นที่ต้องการมากเลยนะคะ
พื้นที่ในประเทศไทยพอประสบภาวะอากาศร้อนจัดค่ะ
อุณหภูมิเนี่ยมันทะลุไปสี่สิบองศาแล้วนะในบางจังหวัด
อย่างสุโขทัยเนี่ยเกินสี่สิบแล้วอะค่ะ
โรงงานผลิตน้ำแข็งทานทองที่ตั้งอยู่ในอำเภอสวรรคโลกบอก

ขายได้วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กระสอบอะ
ปกติขายได้ประมาณแปดร้อยเองนี่เพิ่มขึ้นมาอีกสองร้อยเลยนะคะ
นายพีรพลภูมิวัฒน์เจ้าของโรงงานบอกว่า
สภาพอากาศร้อนแบบนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ช่วงต้นมีนาคม

ลูกค้าส่วนใหญ่เลยมักจะซื้อน้ำแข็งเอาไว้บริโภค

รวมถึงเอาไว้ใช้สำหรับประสูจน์สัตว์ด้วย
คลายร้อนให้กับสัตว์ต่างในฟาร์มด้วยนะคะ
โรงงานน้ำแข็งเจ้าต่างก็เลยได้เพิ่มยอดการผลิตแบบวันต่อวัน
สนองความต้องการของประชาชนที่มีเพิ่มมากขึ้น
อกจากน้ำแข็งแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ขายดีคือ
ผลการเกษตรค่ะที่ต้องเหมาะกับหน้าร้อนด้วยนะ
แน่นอนเลยหน้าร้อนต้องนึกถึงแตงโมมะพร้าวแล้วก็ลูกตาลค่ะ

ขายอยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าถึงยี่สิบบาท
ตอนนี้สร้างรายได้ให้เกษตรกรไม่ต่ำกว่า สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท

ส่วนลูกตาลเองทำได้หลายอย่าง
ลูกตาลเชื่อมก็ได้นับเป็นขนมคลายร้อนยอดนิยมเลย
ราคาแบบในจังหวัดนครราชศรีมาแบบเฉาะแล้วนะคะ

ปกติเนี่ยถุงละสิบบาทเท่านั้นเอง